ส่วนที่สมุทรปราการนะคะมาอีกแล้วเคสนี้คุณกันจอมพลังก็รับไว้อีกก่อน
บุกมาทำร้ายถึงที่กับแฟนใหม่แล้วอุ้มขึ้นรถ
เอาไปขังอยู่สองวันซ้อมทรมานที่ใช้คำว่าซ้อมทรมาน
เพราะว่าเอาบุหรี่จี้ทั้งต่อยทั้งเตะเอาครีมดึงลิ้น
เอาครีมหนีบมือหนีบเท้าอย่างเงี้ยค่ะจับหัวโขกกำแพงอย่างเงี้ย
ทำเขาทำไมอะ หน้านี่ปูดบวมเอาเท้าเหยียบหน้าแล้วขยี้อย่างเงี้ยค่ะ
แฟนเก่ามาจับไปอย่างเงี้เหรอ แฟนเก่าแล้วไม่ได้มีแค่แฟนเก่าที่ทำร้ายเธอนะ
ผู้หญิงคนใหม่ของแฟนเก่าก็ร่วมทำร้ายด้วยค่ะ เนี่ยสภาพบาดแผลของเธอนะ
อายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ มาขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง
เขาบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
เธอบอกว่าเธอไปแจ้งความแล้วแต่คดีมันไม่คืบเลย
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ค่ะ
ได้ภาพวงจรปิดตอนสี่ทุ่มสิบหกนาทีวันที่หกพฤษภาคมมานี่ค่ะ

เดินออกจากบ้านเพื่อไปรอรถที่มารับ
ก่อนที่สาวคนใหม่เนี่ยจะเดินตามมา
แล้วก็จะมีรถยนต์สีน้ำเงินดำขับมารับที่สี่แยกกลางซอย
ก่อนที่ทุกคนจะพากันขึ้นรถออกไปนี่ที่เราวงไว้ให้
นั่นนะคะตรงกลางซอยตรงนั้นน่ะเออซูมให้ดูด้วย
น่ะรอรถกันอยู่แล้วก็จะมีรถมารับ
จนกระทั่งอีกตัวนึงจะเห็นนี่รถมารับแล้วเห็นไหม
นั่นคือคนก่อเหตุแฟนเก่ากับผู้หญิงคนใหม่แล้วก็เพื่อนด้วยนะ
พากันขึ้นรถไป แล้วก็ออกไปจากพื้นที่ตรงนั้น
นี่ขึ้นรถกันเสร็จแล้วผ่านไปไม่นานค่ะ
กล้องตัวเดิมจับภาพคนก่อเหตุกลับมาพร้อมกับน้องผู้เสียหาย
ในสภาพน้องคนที่ถูกทำร้าย
เอามือกุมหัวมา ไหนดู
นี่เห็นไหมผู้หญิงเดินข้างหน้าผู้หญิงเดินอยู่ข้างหน้า
เอามือกุมหัวมาเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นคนก่อเหตุเดินตามมา
ตีหนึ่งสี่สิบหกนาทีกล้องอีกตัวจับภาพเห็นคนก่อเหตุ
เดินกลับมาพร้อมกับน้องผู้เสียหายแล้วก็พากันเข้าไปในบ้าน
แล้วน้องบอกน้องถูกขังอยู่ที่บ้านหลังนั้นหนึ่งวันเต็ม

จนกระทั่งแปดพฤษภาคมนะคะเก้าโมงกว่า
จะเห็นน้องผู้เสียหายกับผู้หญิงคนใหม่
พากันวิ่งออกจากบ้านเห็นไหม หนีออกมาจากบ้าน

ขาและเท้าก็มีแต่รอยถลอกเลยพาหนี
แล้วจังหวะที่วิ่งหนีเนี่ยจะเห็นว่ามีผู้ชายในบ้าน

มันเกิดอะไรยังไงกันขึ้น นี่คือภาพเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ
ที่ได้มาเป็นหลักฐานนะคะนี่นี่ชาวบ้านเขาเริ่มเดินออกมากันแล้ว
ว่าเอ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น นี่ค่ะ มาหน้าบ้านแล้วมาทำ
เดินมาหน้าบ้านกันเนี่ยมองซ้ายมองขวาเฮ้ยมันมีอะไรยังไงเนี่ย
คุณกันจอมพลังนะคะพาน้องผู้เสียหายพบตำรวจค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกวิโรธตัดโสผู้กำกับการสพบังพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ติดตามความคืบหน้าคดีแล้วก็พาตำรวจไปบ้านหลังเกิดเหตุด้วย
น้องเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าตอนคบกันเนี่ย
คบกันได้ประมาณสักสองปีแล้วก็เลิกกันไปเพราะจับได้ว่าฝ่ายชายคบซ้อน แล้วจากนั้นเธอก็มีแฟนใหม่
ประมาณสักสี่ห้าทุ่มวันที่หกพฤษภาคม
เพื่อนของแฟนใหม่โทรบอกให้ไปเอารองเท้าที่บางแวก
พอไปถึงเพื่อนของแฟนใหม่ก็บอกเออรอแป๊บนึงนะ
จนกระทั่งผ่านไปยี่สิบนาทีเอ้า
กลายเป็นแฟนเก่าเดินมาพร้อมกับเพื่อนที่เป็นผู้ชายสี่คนแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคน
ที่เป็นสาวคนใหม่อะ แล้วก็ถูกรุมทำร้ายเลยค่ะ แฟนใหม่เธอเนี่ยถูกกลุ่มผู้ชายรุมทำร้าย
ส่วนตัวเธอก็ถูกสาวคนใหม่โดนตบสาวคนใหม่ที่ว่าคนที่ช่วยเธอหนีออกมานั่นแหละ
ฉากตบเธอก่อนเลยแล้วก็ฉุดกระชากเธอขึ้นรถไปบ้านหลังเกิดเหตุที่ซอยจตุรมิตร
ซึ่งเป็นบ้านรุ่นพี่ของฝ่ายชาย
ระหว่างอยู่บนรถเนี่ย เธอบอกว่าเธอถูกเอาโทรศัพท์ไปโยนทิ้งด้วย
ถูกค้างอยู่ในบ้านสองวันโดนทำร้ายทารุณตลอดเวลา
ตบโดนเอาเท้าเหยียบหน้าโดนเอาครีมหนีบลิ้นหนีบมือ
แต่ก็ยังได้กินข้าวแล้วก็มีการเอายามาทาให้
คือตบตี ทายาให้ตบตีทายาให้อยู่แบบนี้ค่ะ
จนแปดพฤษภาคมฝ่ายหญิงเห็นสภาพแล้วเริ่มรู้สึกว่าอุ๊ยมันรุนแรงเกินไปไหม
เริ่มรู้สึกสงสารขึ้นมา แต่เธอบอกว่าสาเหตุหลักไม่น่าใช่เพราะสงสารหรอก
เพราะอะไรรู้ไหม ไปจับได้ ว่าฝ่ายชายก็คบซ้อนอีกอะ ทำไมฮะ
ไปคุยกับคนอื่นอีก เลยโมโหอยากเลิก ก็เลยพาเธอหนีออกมา
พฤษภาคมเธอตัดสินใจแจ้งความที่สพบังพลีแต่ผ่านมาหลายวันคดีก็ไม่คืบสักที
แถมฝ่ายชายยังข่มขู่ด้วยว่าแจ้งความไปก็เท่านั้นแหละ เพราะว่าเขาอะ รู้จักกับตำรวจ
เคลียร์กันได้จ่ายสวยหมดแล้วเคยทำงานให้ด้วยโอ้โห สภ.บางพลีต้องชี้แจงแล้วแหละ
อ้างอิงมาขนาดนี้เลยอะ และจะบอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอถูกผู้ชายคนนี้ทำร้ายร่างกาย
เมษายนปีที่แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายเหมือนกันตอนนั้นคบกันเป็นแฟนอะ
รอบนั้นน่ะซี่โครงหักไปสองซี่อะค่ะครั้งนี้เนี่ยทั้งถีบทั้งเหยียบทั้งตบถุยน้ำลายใส่
เอาครีมหนีบจิกหัวนั่งหันหลังพิงกำแพงแล้วถีบ
สาเหตุเพราะไม่พอใจที่เธอเห็นว่าแฟนใหม่ดีกว่าตัวเอง
เพราะว่าหลังจากที่เลิกกันได้อาทิตย์เดียวเธอมีแฟนใหม่เลย
เขาไม่พอใจตรงที่เขาบอกว่าเลิกกับเขาไปก็มีแฟนใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ตอนที่เขาง้อไปทำไมไม่กลับไปหาเขาเขาบอกว่าเห็นคนใหม่ดีกว่าสองปีเหรอ
เขาบอกเขามีทำอะไรไว้กับสอนอไหมจ่าย มีจ่ายสวยค่ะ มีบอกว่ามีเป็นรุ่นพี่จ่ายสวยให้ เวลามีทะเลาะอะไรกันเขาก็ไปจ่ายจ่ายตังค์ ใต้โต๊ะ
ถึงที่สุดค่ะเพราะว่าทำหนูเกินไป
คุณกันจอมพลังบอกนะคะว่าตอนนี้ห่วงความปลอดภัยของน้องผู้เสียหาย
แล้วก็เรื่องความยุติธรรมเพราะว่าเท่าที่รู้ข่าวก็คือคู่กรณีก็มาโรงพักเหมือนกัน

อ่ากระทืบต่อเนื่องสองวัน
ผมก็ฝากเลยที่นี่นะครับบ้านเมืองมีกฎหมายนะครับอย่าทำอะไรที่มันนอกกฎหมายจนเกินไป
นะไม่ใช่จะไปอุ้มใครไปกระทืบใครขังใครไว้ก็ได้
ถ้าคุมตัวเองไม่ได้ ในคุกมีผู้คุมนะครับนะในคุกมีผู้คุมก็อาจจะช่วยคุมสติท่านได้
น้องเนี่ยเขาอยู่แบบหวาดกลัวหนีท่านท่านได้ใจ
แต่วันนี้ผมมาช่วยเขาถ้าพวกท่านกับเพื่อนท่านเนี่ย
ฮึกเหิมนะ ก็ต้องเจอกันสักทีนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุก็บอกนะคะว่าก็เห็นรถยนต์แต่งซิ่ง
แต่ที่เห็นครั้งสุดท้ายก็ประมาณสักสัปดาห์กว่าแล้วอะค่ะ ก็ยืนยันว่าไม่เคยได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ในลักษณะถูกทำร้ายหรือว่าเสียงคนทะเลาะกันเลย
มีเพียงเสียงผู้หญิงผู้ชายหยอกล้อกันตามปกติ ทีนี้ทีมข่าวเปิดภาพของผู้เสียหายกับผู้หญิงที่เป็นแฟนใหม่ให้ชาวบ้านดูเนี่ย
ชาวบ้านบอกก็คุ้นนะแต่วัยรุ่นที่วนเวียนเข้ามามันก็มีหลายคนอะ
ส่วนคนก่อเหตุอะ ป้าก็เห็นหน้าอยู่บ่อยนะเขาก็ดูเหมือนวัยรุ่นทั่วไปอะ

ก็มีเป็นผัวเมียคู่กันอะ อืมแต่ไม่มั่นใจว่าใช่น้องผู้หญิงหรือเปล่า อืมแล้วน้องผู้ชายคนนี้คะ ใช่ไม่มั่นใจ ไม่เคย

ก็มาบ่อยก็คุยกันธรรมดาไป
จ่ายสวยอะไรเนี่ย
ภูมิกับบอกตรวจสอบเบื้องต้นแล้วไม่เป็นความจริง
มันก็เป็นแค่การกล่าวอ้างเพื่อข่มขู่เท่านั้นนั่นแหละ
ส่วนวันนี้ที่บอกว่าผู้ก่อเหตุมาที่สพเหมือนกัน

มามอบตัวแล้วก็ยอมรับสารภาพว่าทำร้ายผู้เสียหายจริง
แล้วก็บอกว่าทำคนเดียวด้วยประเด็นหึงหวง
เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาร่วมกันรุมทำร้าย
ข้อหาข่มขืนใจผู้อื่นหรือใช้กำลังประทุษร้าย
และข้อหากักขังหน่วงเหนียวนะคะ